สัปดาห์หน้าวันที่ สิบห้า และ สิบหก กุม

หนึ่งวันรัฐบาลและฝ่ายค้านมีงานใหญ่
รออยู่นั่นคือการอภิปรายรัฐบาลแบบ
มาตรา หนึ่งห้าสอง แน่นอนว่าการอภิปรายครั้งนี้จะส่งผลต่อการตัดสินใจของประชาชนไม่น้อย ว่าจะลงคะแนนให้กับพรรคการเมืองไหน
ถึงแม้จะไม่มีการลงมติแต่ข้อมูลที่ถูกนำมาอภิปรายของฝ่ายค้านและคำชี้แจงของรัฐบาลจะถูกตัดสินด้วยคะแนนเสียงของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้าที่กำลังจะมาถึง
ที่สำคัญไม่ต้องกังวลว่าจะมีการแจกรวยเหมือนที่ผ่านมาเพื่อให้สอสอโหวตสนับสนุนฝ่ายตัวเองหรือไม่
ครั้งนี้ฝ่ายค้านโดยเฉพาะพลพักก้าวไกลมั่นใจอย่างยิ่งว่าทั้งพยานและหลักฐานที่มีอยู่ในมือตอนนี้แน่นหนามาก
ถึงขนาดบอกว่าการอภิปรายครั้งนี้จะเป็นหนึ่งในครั้งที่ดีที่สุดของพรรคในการซักฟอกรัฐบาล โดยเฉพาะเรื่องความผิดพลาดและการทุจริตคอร์รัปชัน เรียกว่าจะฉายภาพให้เห็นแบบคาหนังคาเขากันเลยทีเดียว
ประเด็นที่จะหนักหนาสาหัสในการอภิปรายครั้งนี้ก็คือความอื้อเฉาในวงการตำรวจที่มีข่าวว่าฝ่ายค้านจ้องขย่ำเหมือนไฮยีน่าเห็นเหยื่อ
เพื่อจะพุ่งเป้าเข้าใส่ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีโดยตรงเพราะเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตำรวจ
ส่วนจะมีอาฟเตอร์ช็อกไปถึงรัฐมนตรีคนไหนหรือไม่ก็คงต้องจับตาดูในวันนั้น แต่ทุกอย่างคงไม่เข้าทางฝ่ายค้านไปทั้งหมด
เพราะซีกรัฐบาลคงจะไม่ยอมให้เชื่อดกันง่ายน่าจะเตรียมเกมไว้แก้กันแล้วเช่นเดียวกัน
และการแก้เกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือการล่มการประชุมด้วยการทำให้สภาไม่ครบองค์ประชุมจนไม่สามารถเปิดอภิปรายได้
เมื่อเปิดสภาไม่ได้ฝ่ายค้านก็หวดรัฐบาลไม่ได้เพราะถ้าหากทำเช่นนั้นจะไม่เป็นผลดีต่อซีกรัฐบาลแน่นอน
กลับจะเป็นผลเสียหนักขึ้นไปอีกประชาชนจะเข้าใจว่ารัฐบาลไม่กล้าชี้แจง
หากเป็นเช่นนั้นเท่ากับเป็นการกล่าวหาข้างเดียวถึงแม้รัฐบาลจะออกมาชี้แจงภายหลัง
คนที่จะเชื่อก็คงมีน้อยยิ่งกว่าน้อยเพราะในเมื่อรัฐบาลหนีการอภิปรายและจะมาชี้แจงภายหลังก็คงไร้ประโยชน์
ถามว่าหลบไปแล้วเนี่ย แล้วเขาจะไม่อภิปรายได้ไหม
และช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของ สภาชุดนี้
เขาก็คงต้องเตรียมใส่อย่างเต็มที่เราก็ตอบอย่างเต็มที่
เขาอยากพูดอะไรเขาก็พูดเราอยากพูดอะไรเราก็พูด
มันก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั้งนั้นนี่
อย่าไปกังวลครับมันไม่หนีด้วยเรื่องนี้หรอก
ดังนั้นทางที่ดีที่สุดของรัฐบาลก็คือต้องเผชิญหน้าในการอภิปรายครั้งนี้เท่านั้น
ฝ่ายค้านกล่าวหาอะไรมาก็ต้องชี้แจงข้อสงสัย
แล้วให้ประชาชนเป็นคนตัดสินใจว่าเขาจะเชื่อข้อมูลหลักฐานของใคร
สำคัญที่สุดพลเอกประยุทธ์ต้องแสดงความเป็นผู้นำ
ยืดอกเชิดหน้าให้สมกับการเป็นชายชาติทหาร
ในการนำรัฐมนตรีใต้บังคับบัญชาทั้งหมดอยู่ฟังอภิปรายด้วยตัวเอง
ถ้าไม่ได้ทำผิดไม่ได้มีนอกมีในก็ไม่ต้องกังวล
เพราะคนที่ต้องกังวลมีแต่คนที่มีชนักปักหลังเท่านั้น